เป็นคลิปที่เขาบอกว่า
เป็นบริษัทปล่อยเงินกู้และทวงหนี้

เข้าที่ก้านคอและใบหน้าของลูกน้อง

ที่ก๊อฟหรือไงที่ตั้งข้อสังเกตบอกว่า
นี่ขนาดลูกน้องยังเตะเอาตายขนาดนี้
แล้วไปทวงหนี้จะโหดขนาดไหน

ล่าสุดมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ที่คลิปที่ผมบอกไปนะฮะ
แล้วนะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะเอาผิดกับผู้

เข้าที่ใบหน้าของลูกน้องนะครับที่นั่งคุกเข่าอยู่กับพื้นจนล้มลง
จากนั้นก็จิกผมขึ้นมาแล้วก็เตะแล้วก็กระทืบซ้ำที่ใบหน้าและศีรษะอีกหลายครั้ง
แล้วก็ยังไม่หนำใจคว้าเอาสายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยกระหน่ำฟาดเข้าที่กลางหลัง
ผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับมีอาการแขนขาเกร็งแล้วก็พยายามจะลุกขึ้นยืน
แต่ก็เซธลาล้มทั้งยืนท่ามกลางกลุ่มชายชะกันนับสิบที่นั่งดู
ทำเกินไปไหมนี่คือข้อปฏิบัติของบริษัทหรือ
นี่คือบทลงโทษของบริษัทหรือควรใช้กฎหมายไม่ใช่ใช้กฎหมู่
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบพบว่าบริษัทปล่อยเงินกู้และทวงหนี้ดังกล่าวเนี่ย
จดทะเบียนอยู่ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่สมุทรสาคร
รับสมัครบุคคลเข้าทำงานเป็นพนักงานเก็บเงินกู้
แต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่นะครับก็ปิดเพจไป
ล่าสุดเจอตัวแล้วนายเอ นายเอนี่นามสมมุติอายุสามสิบปี
คนที่ถูกเตะเข้าเตะเข้าเตะเข้าเนี่ยนะ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี

เข้าไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในเอยืนยันว่าเขาเองแหละเป็นอดีตพนักงานปล่อยเงินกู้
แล้วก็เป็นบุคคลที่ปรากฏในคลิป
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงต้นปีครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้แจ้งความเพราะว่าไม่มีหลักฐาน
จนมาปรากฏคลิปนี้นี่แหละนะครับในโลกออนไลน์
นายเอเล่าแบบนี้นะครับบอกว่าเขาสมัครเป็นพนักงาน
เก็บเงินที่บริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วคือปี สองพันห้า
ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ยังไม่รวมค่าคอมมิชชั่น

เขาไม่สามารถจะเก็บเงินจากลูกค้ารายหนึ่งได้เพราะอะไร
พอลูกค้าให้เหตุผลว่าได้รับผลกระทบ

เขาสงสารครับสงสารเลยตัดสินใจเองแต่งบัญชีซะ
คือไปโยกเงินจากลูกค้าอีกลายมาเป็นว่าคนนี้จ่าย
ต่อมาถูกจับได้พอถูกจับได้ว่าแต่งบัญชีช่วยลูกค้า

จึงถูกลงโทษตามที่ปรากฏในคลิป
หลังเกิดเหตุนะครับเขาก็ยังทำงานต่อถึงสิ้นเดือนมีนาคม
จากนั้นก็ลาออกแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด
กระทั่งมีตำรวจไปหาที่บ้านนะครับซึ่งที่ผ่านมา
เขาไม่ได้แจ้งความเพราะว่าไม่มีหลักฐาน
แต่พอมาเจอคลิปนี้แล้วก็เขาบอกว่า
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ

แต่คือผมไม่คิดว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ครับ
คือความผิดของผมนี่คือมันไม่ร้ายแรงขนาดนี้ไง

นั่งคุกเข่ากันในเหมือนตามคลิปครับเขาก็เตะ นานไหมเขาทำนานไหม

ต้องการอะไร ต้องการ ให้คนอื่นดูว่าไม่ให้ทำตามครับผม
จากนั้นตำรวจสอทนะครับ
นำตัวนายเอไปที่สพเมืองสมุทรสาคร
ท้องที่เกิดเหตุเพื่อแจ้งความครับ
พันธบทเอกพงศักดิ์เครือวนิชธรรม
ท่านผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสาคร
เปิดเผยว่าเบื้องต้นพบว่าสถานที่ที่นายเอเนี่ยนะครับ
ถูกทำร้ายอยู่ในซอยศรีสวัสดิ์
หมู่สามตะบนบางย่าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ซึ่งพนักงานสอบสวนนะครับรวบรวมหลักฐาน
เอาผิดคนก่อเหตุแล้วและเตรียมเข้าตรวจสอบบริษัท
ทวงเงินกู้ดังกล่าวด้วย
ยังไงก็ตามตำรวจคุ้มครองเขาหน่อยนะครับ
อืมนะฮะเพราะหวัด เสียวเหลือเกิน ค่ะ